ว่าภาคใต้ที่อุดมสมบูรณ์
ภาคใต้ที่เป็นเหมือนรากแก้วทางเศรษฐกิจของประเทศนะครับ
ในรอบห้าปีมานี้เนี่ย
เสียงโอดโอยของคนใต้
หรือความเจ็บช้ำน้ำใจที่ต้องกัด ลิ้นตัวเอง

ได้เกิดขึ้นอย่างเหลือเชื่อในรอบ ห้า ปีนี้
ซึ่งก็คงจะมีผลเรื่องว่ารัฐบาลไทยเป็นรัฐบาลเผด็จการ

การค้าขายก็ยากลำบากไปหมด
โดยเฉพาะพืชเศรษฐกิจหลักของเรา
ยางสามกิโลร้อยเนี่ยมันไม่เคยเกิดนะครับ
นับถอยหลังไปกี่สิบปีก็ไม่เคยเกิดนะครับ
หรืออย่างปาล์มวันนี้เนี่ยนะครับ
กิโลหล่นมาถึงสองบาท
หรือบางคนบอกว่าบาทแปดสิบ อะไรอย่างนี้นะครับ

หรืออย่างที่คุณช่อพูด
เรือประมงเนี่ยนะฮะต้องจอด กันเป็นพันๆลำ
รัฐบาลก็บอกว่าเรือคุณทันสมัยนะ
ต่างชาติเขาบอกว่าทำลายทรัพยากร นะฮะ
รับปากว่าจะซื้อเรือนะฮะ
ไปจมเพื่อทำเป็นบ้านปะการัง
ปีมาแล้วไม่ซื้อสักกะลำหนึ่ง นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ย
จึงได้เป็นเสียงที่เกิดขึ้นในรอบห้าปี นะครับ
ว่าลูกก็อด
รถก็ถูกยึด นะครับ
ต้องออกจากโรงเรียนกลางคัน นะครับ
พูดกับอะไรกับใครก็ไม่ได้
จนกระทั่งคนใต้โดยทั่วไปโดยเฉพาะคนบ้านผมเนี่ย
ได้พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า
จะไปฝากความหวังไว้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นั้นเห็นจะไม่ได้แล้ว เพราะแกเชื่อมเชื่อม